ทีนี้ค่ะมาดูมาตรการในการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนในช่วงโควิด สิบเก้า กันหน่อยนะคะ
เป็นผลการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะก็เป็นการประชุมผ่านทางวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ในยุคโควิด สิบเก้า แบบนี้
ผลการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้เนี่ยมีมติเห็นชอบออกมาเรื่องของที่กระทรวงการคลังเสนอไปอะค่ะสี่โครงการนะคะที่จะลดภาระค่าครองชีพและฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า
โครงการคนละครึ่งระยะสามค่ะ
รัฐช่วยจ่ายไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทวงเงิน สามพัน บาทต่อคนครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายสามสิบเอ็ดล้านคนงบประมาณ เก้าจุดสาม หมื่นล้านบาท
โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะสามให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมเดือนละสองร้อยบาท ระยะเวลาหกเดือนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงธันวาคมสองพันห้า ครับ
ครอบคลุม สิบสามจุดหก ล้านคนโดยประมาณนะคะ งบ ประมาณ ค่ะ หนึ่งจุดหกสี่ หมื่นล้านบาทก็คือจะไปซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้าหรือว่าร้านที่เข้าร่วมโครงการนะคะเพิ่มเงินให้ อันนี้ก็คือเพิ่มเงินให้

ใช่ค่ะ โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ เช่น ผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงแอปเป๋าตัง

ที่จะช่วยเหลือเพิ่มเติมนะคะระยะเวลาหกเดือนก็จะใช้งบประมาณประมาณ สามพัน ล้านบาทได้
ก็เหมือนเดิมไปซื้อของจากร้านทงฟ้าหรือว่าร้านที่เข้าร่วมโครงการ
โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้
เดือนกรกฎาคมถึงกันยายนปีหกสี่
เพื่อจะไปใช้จ่ายในเดือนสิงหาคมถึงเดือนธันวาคมปีหกสี่
ใช้เงินในโครงการนี้ประมาณ สองจุดแปด หมื่นล้านบาท
แต่จะต้องลงทะเบียนนะคะสำหรับโครงการนี้
นี่ค่ะถ้าคอรมออนุมัติเนี่ยก็จะมีการลงทะเบียนตามนี้เลย
นี่โครงการใหม่นะฮะยิ่งใช้ได้
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องรอการลงทะเบียนก่อนนะฮะ
ส่วนมาตรการที่จะเป็นรายละเอียดต่างของยิ่งใช้ยิ่งได้
เดี๋ยวรอฟังกันอีกทีหนึ่ง ถูกต้องค่ะ